คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะเมื่อ สามสี่ วันก่อนที่เราเล่าไป
เหตุการณ์ที่สุราธานีที่มีผู้ชายคนนึงไปตายอยู่หน้าบ้านพ่อแม่ของตัวเอง
แล้วก็สภาพศพถูกกระหน่ำแทงเป็นสิบแผลค่ะ เนี่ยเหตุการณ์นี้เราเล่าไปครับ
ล่าสุดคือออกไหมจับผู้ก่อเหตุแล้วนะคะเป็นคนใกล้ตัว
คือก่อนหน้าที่จะถูกฆ่าตายเนี่ยค่ะผู้ตายไปทะเลาะกับหลานสาวครับ
แล้วพี่ชายของหลานสาวมาสู้แทน มาแก้แค้นแทน อ๋อเหรอ อุ้ย
แทงใส่ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมิถุนายนนะคะเอาตายแล้ว
ผู้เสียชีวิตคือนายวัชรินชัยสิทธิ์หรือในโอม
อายุสามสิบเก้าเนี่ยตายอยู่หน้าบ้านพ่อแม่ที่อำเภอท่าฉาง
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะในโอมนะคะ
ถูกแทงที่คอที่หัวที่ตัวเป็นสิบแผล
แล้วก็ที่พบศพมีมีดพระตกอยู่หนึ่งเล่ม
ตำรวจสืบหาข้อมูลจนรู้ว่า
ก่อนตายในโอมทะเลาะกับหลานสาวถึงขั้นขู่ทำร้ายกัน
โอมชอบดื่มเหล้าพอเมาแล้วก็ชอบหาเรื่องทะเลาะคนอื่น
ทีนี้แล้วหลานสาวคนที่ในโอมทะเลาะด้วยก่อนตายคือใคร

แต่ประเด็นคือพี่ชายของนางทิพวัน
ชื่อว่านายสิทธิพงศ์ไปเคลียร์แทนไปแก้แค้นแทนไปทะเลาะแทน
ทีนี้ก็เหมือนกับว่าทางฝ่ายผู้ตาย
เขาเอามีดพระแทงใส่นายสิทธิพงศ์
นายสิทธิพงศ์ก็เลยชักมีดที่พกมากระหน่ำแทงสวนแล้วก็หนีไป

โอ้โหแต่ป้องกันตัวก็หลายแผลมากสิบกว่าแผลได้
จังหวัดชายาอนุมัติหมายจับนายสิทธิพงศ์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อในทงอายุ๓๒
ก็เป็นหลานชายของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะมีศักดิ์เป็นหลาน
ฆ่าผู้อื่นค่ะและเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
ตัวผู้ต้องหายกมือไหว้กราบขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ยืนยันว่าถ้าย้อนเวลาไปได้ คงไม่ไปหา
ไม่ได้ตั้งใจไปฆ่าจริงแค่ไปคุยไปเคลียร์ว่าอย่ามาทะเลาะกับน้องสาวเขาอีก
แต่ก็เหมือนกับว่าสู้กันเขาอ้างว่าเขาป้องกันตัว
มันก็เลยถึงขั้นเสียชีวิตกันแบบนี้
คือผู้ต้องหาบอกว่าทำเพื่อป้องกันตัวแล้วก็อยากจะปกป้องครอบครัวค่ะ

เขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าช่วงประมาณห้าโมงกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเรื่องแม่น้องสาว
และเขาไปหาเรื่องถึงบ้านเลยนะ
แล้วก็ขู่ว่าจะใช้มีดพระฟันน้องสาว
แม่เข้าไปห้ามบอกใจเย็นกลับบ้านไป
ผู้เสียชีวิตก็เก็บมีดไว้ใต้เบาะรถแล้วกลับบ้านไป
ตัวผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ตามไปค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้จะไปฆ่าจะไปเคลียร์
จะไปเคลียร์ใจว่าพอเถอะเลิกมายุ่งกับครอบครัวเขาได้ไหม
อย่ามาขู่อย่ามาอะไรแบบนี้ก่อกวนไม่ไหวแล้ว
ถึงขั้นยกมือไหว้ว่าอย่ามายุ่ง
แต่ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเอามีดมาทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยเอาแขนดันแล้วเอามีดที่ตัวเองก็พกมาแทงสวนไป
กระหน่ำแทง ผู้เสียชีวิตก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายดันเขาออกไปจากบ้าน
เขาก็ใช้จังหวะนั้นหนีไปทางสวนปามไปเอารถที่จอดทิ้งเอาไว้
คือเหตุการณ์นี้ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาก็เจ็บเหมือนกัน
เขาบอกเนี่ยที่มือเขาก็เจ็บนะที่ปากเขาก็เจ็บนะเป็นแผลนะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยเขาบอกปากเขาเจ็บเห็นไหมปากบวมแบบนี้อืม
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มมา
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีในทงผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปนี่ค่ะมุ่งหน้าไปบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
อีกจุดหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิดหน้าวัดบางน้ำจืดก่อนจะถึงบ้านที่เกิดเหตุ
คือจะเห็นว่าในทงเหมือนกับไม่ได้เห็นว่าเขาพกอาวุธอะไรอะนะ
ภาพมันอาจจะไกลไม่รู้เขาพกอาวุธไว้ที่ไหนยังไง
หลังก่อเหตุได้ห้านาทีในทงขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านใช้เส้นทางเดิมนะคะ
จังหวะขากลับเนี่ยคุณผู้ชมก็แบบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ทงบอกว่าเขาก็ตกใจเขาก็กลัวครอบครัวเขาจะเสียใจ
ก็เลยปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับทั้งที่ผ่านมาก็ สามสี่ วันแล้ว
ในทงถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็มารอดู จุดแรกในสวนปาล์มห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
ในทงจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้แล้วก็เดินไปหาผู้เสียชีวิตที่บ้าน
เขาก็อ้างว่าเขาพกมีดไปเขาชักมีดออกมาแทงสวนไปเพื่อป้องกันตัว
สุดท้ายผู้ตายผลักเขาออกไปแล้วเขาก็เลยหนีใช้เวลาก่อเหตุแค่
สามนาทีประมาณนี้ไม่เกินห้านาทีนะคะคุณผู้ชม ลูกสาวของผู้เสียชีวิต
นางสาวจันจิราอายุยี่สิบเอ็ดบอกเลยว่าโหไม่คิดเลยอะ
คนที่ฆ่าพ่อคือญาติ ญาติกันเนี่ย โตมาด้วยกันเนี่ย
อยากถามว่าทำไมถ้าบอกว่าป้องกันตัวนะถ้าอ้างว่าป้องกันตัว
ทำไมแทงไม่ยั้งเลยอะ สิบกว่าแผลทำไมไม่ยั้งเลยอะ
เสียใจมากอยากให้พ่อไปสู่สุขติ ก็ตำรวจจับคนก่อเหตุได้
ก็ลงโทษกันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
พอวันนี้ประจักษ์ชัดเจนแล้วว่าเป็นพี่ธงเรารู้สึกยังไงบ้าง
ยใจไม่คิดว่าพี่น้องจะฆ่ากันได้
อยากจะบอกพี่ธงว่ายังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ทำผิดได้ไว้ก็ต้องยอมรับผิดนะ ก็หลังจากนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนำตัวไปขังต่อที่สภ.ท่าฉางนะคะ
ครับ เตรียมส่งฝากขังเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ